หยุดที่ผ่านมาหลายคนคงได้มีโอกาสไปสัมผัสอากาศหนาว
ลมเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปอาจจะต้องเตรียมรับมือหน่อยนะครับ
ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังมีการผลัดเปลี่ยนฤดูนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับความแตกต่างระหว่างฤดูฝนกับฤดูหนาวนั้น
มีความเปลี่ยนแปลงระหว่างกระแสลมอย่างไรกันบ้าง
ในช่วงฤดูฝนปัจจัยสำคัญก็คือมรสุมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดเข้ามาปกกลุ่ม
แต่แน่นอนครับถ้าหากมีการเปลี่ยนฤดูลมนี้จะหายไปนะครับ
ชื้นที่เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณฝั่งอันดามันก็จะลดลง
ในบริเวณตอนกลางก็จะลดลงนะครับ
อากาศจะเริ่มแห้งฝนจะน้อยลงนะครับ

กระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
มาจากบริเวณประเทศจีนตอนบนนะครับ
สิ่งที่มาพร้อมกับกระแสลมดังกล่าวก็คือ
อากาศหนาวลมเย็นจากมองโกเลียนะครับ
ก็ค่อยพัดมาจากทางทิศตะวันตกไล่มา

ก็มีการเบี่ยงย้อยเลื่อนลงมานะครับ
กลุ่มในบริเวณประเทศจีนฝั่งตะวันออกลงมาเวียดนามนะครับ

ส่วนที่สำคัญก็คือช่วงที่ผ่านมาบริเวณดังกล่าว

สิ่งที่มาพร้อมกับทะเลก็คือความชื้นเหมือนกันนะครับ
ดังนั้นการแผลเข้ามาของบริเวณอากาศหนาว
ก็จะทำให้ช่วงแรกมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ดังนั้นจุดแรกที่จะเจอฝนฟ้าขนองจากลมหนาว

ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
แล้วก็ลงต่อไปในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ

ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกระแสลม
ด้านบนนะครับกระแสลมที่สูงจากพื้นประมาณห้ากิโลเมตร

โอกาสเกิดฝนฟ้าขนองก็จะมีขึ้นเช่นเดียวกัน
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากเราเข้าสู่